ส่วนเรื่องนี้ก็ในครอบครัวคุณผู้ชมฮะ
ผัวเมียที่ทะเลาะกันมานานแล้ว ค่ะ

แต่รอบนี้เนี่ยเมียเขาบอกไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วก็ผัวซึ่งเป็นพันเอกพิเศษด้วย

คุณยายเองก็โดนไปเหมือนกัน ค่ะ
เธอต้องวิ่งออกไปขอความช่วยเหลือแล้วเธอถ่ายคลิปไว้ด้วยฮะ

ช่วย
ด้วยค่ะพี่

ถ่ายไว้
อยู่กับแม่
อะไรอะ อะไรอะ กระเป๋าเราอะ ขาดเลย
ใช่ไม่เป็นไรลูก ไม่ไม่ไม่เป็นไรไม่ได้
กระเป๋าเราไป คุณอิมเขาถ่ายไว้หมดเลยคุณผู้ชมฮะ

และเป็นพันเอกพิเศษเป็นทหาร ค่ะ
ส่วนคุณอิมถ่ายไปก็ที่บอกว่าพี่ต
ช่วยด้วยพี่ตาช่วยด้วยคือจะไปขอความช่วยเหลือจากห้องอื่น
ก็พยายามเคาะประตูอยู่น่าจะเป็นพี่ตาอยู่ในห้อง
ก็เป็นเพื่อนข้างห้องนี่แหละแต่พี่ตาก็ไม่ได้เปิดอะไร
แต่คุณอิมถ่ายเข้ามาให้เห็นในห้องว่าแม่เธอ
แม่เธอก็เหมือนยืนเถียง

ออประจันหน้ากับสามีเธอ นี่ฮะ เนี่ย
แล้วสามีเธอก็เอากระเป๋าตังค์เนี่ยโยนลงพื้นไปเมื่อสักครู่

นี่คือความบาดหมาง ที่เกิดขึ้นระหว่างคุณอิมกับสามีเธอครับ
อยู่กันมาสิบเจ็ดปีนะ
คุณอิมกับสามีเนี่ยแต่งงานอยู่กินกันมาสิบเจ็ดปี
มีลูกด้วยกันสองคนด้วยครับลูกคนโตเป็นผู้ชายอายุสิบหกปี
ลูกคนเล็กเป็นผู้ชายเหมือนกันอายุเก้าขวบ

จริงเธอกับสามีเคยทะเลาะตบตีกันจนอย่าขาดกันไปรอบนึงแล้ว
แต่ลูกชายโซ่ทองคล้องใจ
อยากให้พ่อแม่กลับมาคืนดีกันได้ไหมคุณพ่อคุณแม่ครับ
เชื่อเลยว่าเวลาลูกพูดแบบนี้พ่อแม่ก็แบบใจอ่อน
คุณแม่ก็ใจอ่อน เออ ยอมกลับมาถึงขั้นจดทะเบียนกันอีกรอบนึงอะพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง สาเหตุที่ต้องหย่าร้างกันเพราะอะไร ครับ
อันนี้คือเป็นคำบอกเล่าจากคุณยายนะคุณยายก็คือแม่ของคุณอิมนี่แหละเล่าให้ฟังว่า
ฝ่ายพันเอกพิเศษฝ่ายผู้ชายเนี่ยไปมีหญิงอื่นไง
แล้วตอนแต่งงานเข้ามาแรกนะแหมดีเหลือเกินทีแรกดีเหลือเกิน
แต่พอลูกสาวแม่เนี่ยท้องได้หกเดือนก็มีปัญหาเรื่องผู้หญิงแล้ว
อันนี้ฝั่งคุณยายเล่าให้ฟังนะ มีปัญหาเรื่องผู้หญิง อ่าอ่า
ดื่มเหล้าอีก เจ้าชู้อีกโอ้โหครบแพ็กเกจเลย อืม โอ้โฮ
แล้วก็ทำร้ายภรรยาที่ท้องแก่ต่อหน้าต่อตาตนเอง
ซึ่งเป็นแม่ของผู้หญิง เออแม่รับไม่ได้
แต่ก็เห็นแก่ลูกสาวไงก็เลยไม่ได้คัดค้านอะไร
ถ้าลูกสาวจะอยู่กินกับไอ้ผู้ชายคนนี้ ก็แล้วแต่ลูกสาวเลย
แต่ระยะหลังมันหนักข้อขึ้นไง นี่ฮะชี้ให้ดูแผลที่โดนทำร้าย
ส่วนคุณอิมก็เล่าให้ฟัง คุณอิมที่เป็นฝั่งภรรยาเนี่ยนะ
บอกว่าสามีเหมือนเป็นคนที่มีบุคลิกสองคั่ว
เหมือนจะเป็นไบโพล่าหรือเปล่าไม่แน่ใจ
เธอเนี่ยเคยบอกให้สามีไปรักษาแต่ตัวสามียืนยัน
เฮ้ยไม่ได้เป็นอะไร เคยไปหาหมอแล้วหมอไม่เห็นว่าอะไรเลย
แต่มันกลับรุนแรงขึ้นเรื่อยครับ
นอกจากทุบตีเธอแล้วเนี่ยไปตีลามไปถึงลูกเขาอะ ค่ะ

กันยายนที่ผ่านมาสามีเอาไม้แขวนเสื้อ
ตีฟาดป้าบเข้าไปป้าบเข้าไปจนลูกคนโตนี่เนื้อแตกเลย
แล้วก็ตีลูกคนเล็กจนช้ำอะ
ลูกหวาดกลัวกันครับเอาไปฟังคุณอิมหน่อย
อยู่ดีเราก็ได้ยินเสียงแบบลูกร้อง

คนโตโดนไปแล้วเรียบร้อยคือเป็นแนวแล้วแตกเลือดออก
อะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนคนเล็กก็กำลังโดนตี
แบบร้องอยู่ที่พื้นร้องไห้แบบเอามือกุมหัวอยู่อะ
เราก็เข้าไปช่วยเขาแต่เราก็โดน
สุดท้ายผู้หญิงคนนี้ต้องพาลูกไปอยู่เมืองกาลครับ

แต่สามีก็ยังตามแอบไปเอาลูกคืนมา
อ้างว่าลูกต้องเรียนหนังสือที่กรุงเทพแล้วก็อ้างด้วยว่าคิดถึงลูก
เธอยังเปิดเผยด้วยว่านอกจากทุบตีแล้ว
เธอยังเคย โดนรมยาฆ่าแมลงในห้องนอนฮะ
โดยสามีฉีดยาฆ่าแมลงฉีดเข้าไปฉีดเข้าไปฉีดเข้าไปไอ้
ช่องว่างตรงใต้บานประตูเนี่ย

พอรอดมาได้จึงตัดสินใจนำเรื่องราวมาเปิดเผย
เพราะอยากจะเลิกลากันให้เด็ดขาดสักทีนะครับ
โดยรวบรวมหลักฐานไปแจ้งความแล้ว
จะเดินหน้าฟ้องหย่าแล้วขอลูกกลับมาเลี้ยงเอง
แล้วก็จะเรียกร้องสามเรื่องคือ

เอาผิดทางวินัยกับสามีที่ทุบตีภรรยาครับ

ให้สามีจ่ายค่าเลี้ยงดูลูกสองคน
ละสองหมื่นห้าพันบาทต่อเดือน

แล้วขอให้ผู้บังคับบัญชาของสามีออกคำสั่ง
ห้ามสามีมาคุกคามเธออย่างเด็ดขาดครับ

อันนี้เราฟังในฝั่งมุมของคุณอิม
ที่เธอบอกว่าเธอเป็นผู้เสียหาย

ดังนั้นถ้าเกิดว่าฝั่งทหารฝั่งสามีเธอที่เป็นเอ่อ
พันเอกพิเศษอาจจะออกมาพูดจะออกมาชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้น
อันนี้ก็ยินดีเราก็อยากฟังทั้งสองด้านด้วยนะคะ